เลวไหลจริงๆเล
วไหลจริงนี่มันกี่โมงกี่ยามเนี่ย
นัดมาหกโมงครึ่งมาติว
ติวทำไมล่ะคุณผู้ชมเรียนไม่ค่อยจะทันวันหยุดเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องนัดนักเรียนมาเรียนกันแต่เช้าหน่อยนะคะ

คุณผู้ชมมาตรงเวลาเป๊ะถูกใจคุณครูอย่างดิฉันมากเลยนะคะ
วันนี้รู้ก่อนร้อนหนาวก็จะขอเตือนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทั้งตอนบน
ตอนกลางรวมถึงตอนใต้ของประเทศให้ระมัดระวังเรื่องของสภาพอากาศกันเช่นเคยค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศตอนบนนะคะก็ยังคงหนาวเย็นอยู่
ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นลงนะคะ
ในบางพื้นที่เช่นเชียงรายแม่ห้องศรพยาวลำปางนะคะ
ส่วนทางตอนใต้นะคะช่วงนี้อากาศก็จะเย็นจากฝนที่ตกลงมาเรื่อย
แต่ว่าถ้าคล้อยบ่ายไปแล้วนะคะหลายพื้นที่อุณหภูมิสูงขึ้น
อย่างกรุงเทพมหานครจะอยู่ราวสามสิบสององศาเซลเซียส
ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้เนี่ยยังคงอากาศสบายดีอยู่เช่นเดียวกันนะคะ
มาดูเพิ่มเติมนะคะจากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศ
กรมอุตุนิยมวิทยากันบ้าง
จะเห็นเลยว่าพื้นที่ตอนกลางก็คือภาคตะวันออกภาคอีสาน
ภาคกลางภาคเหนือเนี่ยพื้นที่โล่งเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าไม่ได้มีปัจจัยฝนอะไรมาปกคลุมมากนัก
ทิศทางลมก็ยังคงเป็นทิศทางหลักนะคะ
คือจะมีมวลอากาศเย็นจากทางตอนบนของประเทศไทย
คือแถบจีนเนี่ยนะคะมี คล้อยลงมานะคะ
แล้วก็ยังมีตะวันออกเฉียงเหนือก็คือเป็นมรสุมภาคใต้นะคะ
มาปะทะกันอยู่แต่โอกาสเกิดฝนก็คือช่วงบ่าย
ประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองไปจนถึงสี่โมงเนี่ย
โอกาสเกิดฝนหลายพื้นที่ก็คือแถบเชียงรายไล่ลงไปนะคะ
จนไปถึงภาคใต้นั่นเองค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นค่ะคลื่นลมในภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทย
ก็จะมีโอกาสเกิดได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็คลื่นสูงประมาณสองเมตร
ฝนตกโดยรวมมากที่สุดก็คือประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่

ส่วนโซนร้อนนากีที่อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศจีน
ยังไม่ได้มีอิทธิพลต่อประเทศไทยในระยะนี้นะคะ
แต่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนมาอย่างต่อเนื่องยังไง

เอาล่ะคุณผู้ชมสภาพอากาศมันก็ไว้วางใจไม่ได้
เหมือนเด็กเหล่านี้นัดแบบนี้ก็ยอมยังไม่มาสักที
เอาเป็นว่าดิฉันขอไปตามเด็กก่อนแล้วกันนะคะ
โชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ
ได้เวลาแล้วเข้าห้องเดี๋ยวนี้ใครไม่มาเดี๋ยวจะโดนจิตพิสัยนะ
เออให้มันได้อย่างนี้